ท่านผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวคดีน้องชมพู่หน่อยแล้วกันนะฮะ คดีน้องชมพู่เนี่ยต้องรวมเรื่องราวของลุงพลไปด้วย นะเพราะว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่เนี่ยก็ถูกสงสัยอยู่แต่ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาใครนะฮะ เพียงแต่ว่าในระหว่างทางที่ผ่านมาลุงพลเองก็มีคดีที่ถูกฟ้องร้องแจ้งความดำเนินคดีอยู่สองคดีวันนี้นายค่ะ ใช่ค่ะ ชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่นี่ฮะไปสภ.กกตูมนะวันนี้ก็ไปเพื่อรับ
ข้อกล่าวหานะครับ ที่มีการแจ้งความเอาไว้สองเรื่อง คือเรื่องทำร้ายนักข่าว กับเรื่องการครอบครองไม้ห่วงห้าม โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ทางป่าไม้แจ้งความเอาไว้ แล้วก็ทางนักข่าวก็คือน้องฟ้าช่องอมรินทร์ทีวีแจ้งความเอาไว้นะครับ ก็ถูกแจ้งความเอาไว้ ทั้งเรื่องทำร้ายร่างกายข่มขืนจิตใจพยายามชิงทรัพย์นะในส่วนของที่นักข่าวก็แจ้งความ ลุงพลเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาใช้เวลาอยู่ประมาณ
สองชั่วโมงนะฮะ ก่อนที่จะออกมาจากสภ.กกตูมนะครับ ตอนที่ออกมานี่ก็ลักษณะดูก็ไม่ได้เคร่งเครียดอะไรที่วิ่งวิ่งวิ่งเนี่ย คือเหมือนกับหยอกนักข่าว หยอกล้อนักข่าวเหมือนกับจะวิ่งหนีนักข่าวแต่ก็มายืนให้สัมภาษณ์นะฮะ ด้วยท่าทางที่ก็ไม่ได้เคร่งเครียดอะไรมากนักนะครับ เดี๋ยวดูช่วงที่ลุงพลยืนให้สัมภาษณ์หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าวันนี้มารับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้ว
ปฏิเสธข้อหาทั้งสองคดีขอไปต่อสู้คดีในชั้นศาล นักข่าวก็ถามว่าเอ้าอย่างคดีครอบครองไม้ห่วงห้ามเนี่ยที่ว่าปฏิเสธเนี่ยปฏิเสธยังไง ลุงพลบอกว่าก็ปฏิเสธว่าไม่ได้มีเจตนาจะครอบครองไม้ห่วงห้าม ที่เอามาครอบครองคือไม่รู้ ไม่มีเจตนาหลอกลวงใครด้วยว่าเป็นไม้ตะเคียนให้มากราบไหว้บูชากันนั่นเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ที่ลุงพลบอกปฏิเสธนี่ปฏิเสธยังไง ลุงพลบอกว่า ก็ผมไม่ได้กระทำการตามที่ถูกกล่าวหาเพราะผมไม่ได้มีเจตนาทำร้ายเขา ภาพที่ปรากฏออกมาเนี่ยเนี่ยฮะถึงความรุนแรงตรงนี้เนี่ย คือเจตนาจริงๆผมไม่ได้ทำร้ายเขาผมแค่ต้องการหยอกล้อเล่น อืม ค่ะ
ถ้าหากเปรียบเทียบกับการเข้าเครื่องจับเท็จก่อนหน้านี้
ที่เข้าเป็นครั้งแรกเหมือนกันความรู้สึกก็คล้ายกัน
เพราะว่าลุงพลเองบอกว่าตอนนั้นก็ไม่รู้กระบวนการของเครื่องจับเท็จว่าเป็นยังไง
ค่ะ เราให้การปฏิเสธหรือรับสารภาพอะคะ
ก็เบื้องต้นก็ปฏิเสธไว้ก่อนครับ

วันนี้ได้รับคำแนะนำจากทางตำรวจหรือทนายว่ายังไงบ้างคะขั้นตอนต่อไป
ก็ต้องให้ทนายนะครับเป็นคนดูแลเรื่องนี้ครับ
เพราะว่าผมเองก็คงต้องทำหน้าที่อื่นครับ
ข้อกล่าวหาเราก็ให้ที่เขากล่าวหาแล้วก็เราก็ให้สำนวนถ้อยคำไว้
เพื่อเป็นหลักฐานเพื่อที่จะยืนยันทางอายการอีกทีหนึ่งครับ
กรณีในเรื่องของการทำร้ายร่างกายเราก็เราก็ปฏิเสธเพราะว่าเราไม่ได้ทำอย่างนี้
อันนี้ผมให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่เรียบร้อยครับครับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
มองว่าที่ลุงปฏิเสธเนี่ยด้วยความที่ว่าเจตนาของลุงจริงไม่ได้ต้องการอย่างนั้น

ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะฮะหยุดภาพไว้หน่อยหยุดนิ่งปึ๊กหน่อย
โอ้โห คือด้านหลังเนี่ยเป็นบอร์ดของทางสพกกตูม

เหมือนท่านมายืนอยู่ข้าง
เหมือนท่านมายืนฟังอยู่ แม่ได้องศาพอดีเลย
อันนี้มันเป็นเหตุบังเอิญพอดีนะครับท่านผู้ชมครับ
กรณีตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทศพร้อมกับป่าไม้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
บอกว่าจะไปตรวจสอบการสร้างพญานาคนะฮะ
ในพื้นที่ข้างบ้านลุงพลน่ะ

อันนี้เป็นไม้ท่อนที่เจ้าหน้าที่เขายึดไปแล้ว
เดี๋ยวดูรูปปั้นพญานาคหน่อยตรงนี้นะครับ
จะเข้าข่ายลุกที่ป่าสงวนไหม
ใช้พื้นที่ป่าสงวนผิดวัตถุประสงค์หรือไม่

ตั้งใจจะมอบให้กับจังหวัดมุกดาหาร

เดี๋ยวจะมีวิศวกร มาเซ็นรับรองการก่อสร้างให้

ทุบทำลายกันเพราะว่าเสียดาย

ครับทุกอย่างต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันครับล่าสุดน่าจะมีผู้ว่านะครับ

เพราะว่าอยากจะให้เป็นที่ท่องเที่ยวของมุกดาหาร
ปรึกษานักกฎหมายหรือว่าปรึกษาผู้รู้ที่เกี่ยวกับกฎหมายไอ้ป่าสงวน

ก็เข้าไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วครับ

มันเข้าข่ายแบบลุงใช้ที่ผิดวัตถุประสงค์อะไรอย่างนี้ไหม
คืออันนี้ต้องให้ ทางเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบนะครับว่า
พิกัดที่ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยมันเคยเป็นพิกัดอะไรยังไงครับ

แต่ลุงเชื่อว่ามันไม่น่าจะไปถึงกัน